คุณผู้ชมฮะได้เวลาของเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทยแล้ว
เตรียมตอบคำถามมานะวันนี้คำถามง่ายนิดเดียวเหมือนกัน
แต่ว่าก่อนอื่นเราพาคุณผู้ชมไปสูดอากาศบริสุทธิ์
ไปดูทะเลสวยที่มายอามี่เมืองไทย
ที่ไหนนั้นไปดูกันฮะ ค่ะ
โอ้โห จะไมอามี่เมืองไทยจะเมาดีฟเมืองไทยยังไงก็ช่าง
แต่ถ้าเกิดคุณสืบสกุลพาไปดิฉันไปหมดค่ะ คุณผู้ชมไปไหมฮะ
ไปสิ หาดทรายขาวยาวอะไรนะทรายละเอียด น้ำสีฟ้า ใช่
ครามท้องฟ้าสวยแบบนี้ที่ไหน ภาคตะวันออกเหรอคุณ
จอมเทียนที่เขามีการพัฒนาปรับปรุงชายหาดกันไง
จำได้แล้วที่เราเพิ่งอ่านข่าวว่ามีร้านรวมมาตั้งตอนกลางคืนใช่ไหม
ครับและทางพื้นที่เนี่ยเขามีการจัดระเบียบ
คืนพื้นที่ตอนนี้น้ำใสมาก น้ำใสมาก ดูสิคุณมุมเนี้ย
หาดสวยมาก ทีมข่าวของเราอดใจไม่ไหวบินโดรนนะจ๊ะ ค่ะ
โดรนเก็บภาพความสวยงามให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะนี่งบประมาณของกรมเจ้าท่าในการพัฒนาพื้นที่ตรงนี้
พันหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาหน่อย
คุ้มหรือไม่คุ้ม แต่ความสวยงามเนี่ยมันก็ได้มานะคุณนะ
ระบบนิเวศก็ได้มาหลายอย่างแลกเปลี่ยนกับเงินงบประมาณที่นำไปใช้
ใช่ค่ะ เชิญชวนไปเที่ยวเลยนะเสาร์อาทิตย์นี้ห้ามพลาดเลยที่นี่
ใช่ค่ะหาดสวยจริงพูดถึงหาดทรายดิฉันก็นึกถึงเปลือกหอย
แต่เปลือกหอยที่จะให้ดูเนี่ยไม่ได้อยู่ทางภาคตะวันออกนะคะจะเอาให้ดูเพราะว่าเปลือกหอยอยู่ที่ราชบุรี
เป็นพระอุโบสถเปลือกหอยแห่งแรกในไทย เนี่ย คุณ ผมก็นึกว่าจะไปชายทะเลอีก
ไม่ใช่เลยค่ะนี่เป็นพระอุโบสถเปลือกหอยแห่งแรกแห่งเดียวที่ราชบุรีเลย
คุณดูตรงบันไดทางขึ้นเมื่อกี้นะจนถึงพระอุโบสถโอ้โหมองไกลเราไม่รู้เลยค่ะ
ว่ามีเปลือกหอยแต่เข้าไปดูใกล้เนี่ยเป็นเปลือกหอยตกแต่งประดับอยู่
นี่คือที่สำนักสงฆ์ผู้น้ำร้อนอยู่ที่บ้านผู้น้ำร้อนอำเภอบ้านคา
เอ่อก็เข้าไปดูได้เลยนะคะทางด้านทิศเหนือของวัดเนี่ยเขาจะมีจุดชมวิวเป็นอ่างเก็บน้ำ
ท่าเคยสถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้
แล้วก็มีภูเขาไฟคล้ายกับภูเขาไฟฟูจิของญี่ปุ่นอยู่ด้วย
นี่เห็นไหมมุมนี้ โอ้โห นี่แบบครบหมดเลยนะ สวยอะ สวย เนาะ
แล้วไปสักการะพระภายในพระอุโบสถแล้วก็ดูนะผนังพระอุโบสถ
อะไปกันได้เลยนะครับอ้าวแล้วมาดู ตัวอะไรที่มันหายากมาก
อะไรคะ ชาวบ้านบอกไม่ได้พบไม่ได้เจอกันง่ายๆคุณ สีมันเป็น
อย่างนี้เลยเหรอ สีเนี่ยแดงบ้างแหละชาวบ้านบอกโอ้ทองแดงบ้าง
ชาวบ้านบอกโอ๊ยบางคนดูเป็นทองเลยแหละนะครับนี่คุณ
ปลาดุกฮะปลาดุกธรรมดาตัวมันดำใช่ไหม แต่คราวนี้ปลาดุกตัวสีแดง ค่ะใช่
เขาบอกหายากใกล้ศูนย์พันนะฮะ คุณลุงที่ไปพบคือคุณลุงวิรัต
มาสโอสดคุณลุงอยู่บ้านเลขที่สองร้อยเก้าสิบสี่ทับหนึ่ง
หกตำบลเหนือคลองจังหวัดกระบี่ฮะคือคุณลุงเนี่ยนำไซไปดักปลา
ภายในหนองน้ำใกล้บ้านช่วงเช้าพอไปยกทรายพบว่าโอ้โห
ปลาดุกเนี่ยตัวอื่นก็สีดำ มีตัวนี้สีแดงแจ่มออกมาตัวเดียวเลย ค่ะ
ความยาวก็เกือบฟุตหนึ่งน้ำหนักประมาณสักสี่ขีดก็เลยนำกลับบ้านฮะตั้งใจจะเลี้ยงไว้แหละซึ่ง ทางด้านของนักวิชาการประมงสถานีวิจัยเพื่อการพัฒนาชายฝั่งอันดา
บอกว่า ปลาดุกดังกล่าวเนี่ยเป็นปลาดุกรำพัน ชื่อภาษาใต้เรียกว่าปลามัด ซึ่งเป็น ปลาหายากในธรรมชาติเขาบอกว่าไงฮะปลาดุกรำพันเหรอคะ อ๋อ
อาศัยอยู่ตามหนองน้ำป่าพุที่มีน้ำนิ่งเป็นกรดหรือตามป่าดิบชื้น
พบได้เฉพาะภาคใต้เท่านั้นเองคุณนี่พบที่กระบี่นะฮะ
ส่วนเนื้อมันถ้าจะกินนะรสชาติอร่อยกว่าปลาดุกชนิดอื่นและมีราคาแพง
แต่ส่วนใหญ่คนเจอเขาไม่เอาไปกิน ใช่คือเขาจะเก็บปลาดุกรำพันเนี้ย
เป็นปลาสวยงามมากกว่าจะเอาปลาดุกรำพันเนี่ยมากิน ปลาดุกรำอะไรนะ
ปลาดุกรำพัน รำพันคุณไม่ใช่รำหมื่นรำแสน เออรำอะไรตอบอีกที
เอาแค่รำพันพอ คุณเนี่ยก็ลำพึงลำพันถึงเรื่องของชื่อปลาดุก
ดังนั้นเป็นคำถามถามคุณผู้ชมนะ อ้าวถามด้วยเหรอ?
ปลาดุกสีแดงที่พบเนี่ย ปลาดุกอะไร รำอะไรนะ ปลาดุกอะไร
โอ๊ยถ้าจะบอกขนาดนี้เนี่ยแจกฟรีคุณผู้ชมไปเถอะแต่เราแจกจริงค่ะ
คุณผู้ชมคะกิฟต์การ์ดมูลค่าห้าร้อยบาทจากเซ็นทรัลนะคะ
ปลาดุกที่ว่าเป็นปลาดุกอะไร ครับก็ส่งมาได้นะฮะ
สแกน คิว อาร์โค้ดหน้าจอนะแล้วก็ส่งคำตอบกันเข้ามาได้
สามารถที่จะตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้เลยนะในช่วงเย็นวันนี้นะฮะ
ทางเพจของไทยรัฐเขา ใช่นี่เวลาคุณผู้ชมส่งมาอย่าลืมนะ
แท็กตามด้วยเบอร์โทรศัพท์ของคุณผู้ชมมาด้วยทีมงานจะได้ติดต่อกลับ
แล้วก็ได้รับกิฟต์การ์ดจากเซ็นทรัลไปฉลองเซ็นทรัลครบ เจ็ดสิบห้า ปีนะคะ
ขอบคุณของขวัญพิเศษตรงนี้จากเซ็นทรัลด้วยนะฮะแหมคุณมัวแต่รำพึงรำพัน
เดี๋ยวคุณผู้ชมตอบมาเต็มรำพึงรำพันไม่ใช่นะ
เอาแค่ลำเดียวคุณผู้ชม ค่ะ